โจรโรคจิตขโมยชั้นใน

ที่เหล่าผู้ไม่ประสงค์
คือบางทีก็ไม่อยากจะใช้คำว่าโจรหรือคนร้าย

เอาเป็นว่ากลุ่มคนที่ไม่ควรจะทำอะไรแบบนี้เนี่ย

ไม่ไม่ไม่ดิฉันไม่เชื่อเรื่องคำไม่รู้เท่าไม่ถึงการนี่

เป็นเขาบอกว่าเป็นชายผมบางคุณ

ขี่รถจักรยานยนต์ไปขโมยเสื้อชั้นในของนางนุชชนาธิ์มีแก้ว
คือนางนุชนาธิตากเอาไว้ที่บริเวณราวหน้าบ้าน

คนร้ายคุณก่อนที่จะมาหยิบเลือดเขานั่งจอดมองนะ

จอดมองอยู่ประมาณสักห้านาที
ก่อนที่จะลงไปคว้าเสื้อที่ตากไว้บนราว

นั่งมองนั่งมองมีการบิดขาด้วย
นะ เอาดีไม่ เลือกว่าเอ๊ะอันไหนดีชุดไหนดี

ซึ่งเจ้าของบ้านเจ้าของชั้นในเนี่ยก็บอกว่า

ก็เห็นกับตาเนี่ยเห็นภาพนี้เลย

ก็กะว่าจะมาเปิดประตูบ้าน
เสร็จแล้วพอจะเปิดก็เอกใจ
ก็เลยเดินมาเปิดกล้องก่อน
พอเปิดกล้องเสร็จก็เห็นมีรถมอเตอร์ไซค์

บอกว่าให้ออกมาหน้าบ้านหน่อย

แล้วก็มายืนมองกล้องสองคนแฟนอยู่ค่ะ
แล้วก็สังเกตการณ์ก็

พอสักพักเขาก็เกี่ยวเสื้อในไปเลยค่ะ
คือตอนนั้นเราดูกล้องวงจรปิดอยู่
ดูกล้องวงจรปิดอยู่ข้างในค่ะในบ้าน
ค่ะแต่ไม่ได้เปิดประตูอะไรอยู่ค่ะ

ดีแล้วดีแล้วที่ไม่เปิดประตูออกไป ใช่

ดูอยู่ภายในดีกว่าปลอดภัยกว่า
ใช่ค่ะเพราะไม่รู้ว่าออกไปนี่จะเจอกับสถานการณ์อะไร

แต่คือเห็นทุกขั้นตอน
เห็นชุดชั้นในโดนขโมยต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ

ก่อนหน้านี้เนี่ยเสื้อในของเพื่อนบ้านในระแวกใกล้เคียง

ก็หายไปหลายคนแล้วเหมือนกัน

ก็เลยสามารถจับภาพคนร้ายได้ชัดเจน

สาวระมัดระวังตัวกันยกใหญ่เลย
ตากเสื้อในทิ้งไว้นอกบ้านอีก

หลังจากนี้มีการประสานตำรวจเข้าตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
เพื่อที่จะติดตามจับตัวบุคคลในกล้อง

ใช่แล้วก็จริงราคาแต่ละตัวก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ถูกนะ

เห็นเพราะรู้จักคุณแม่คนนี้หรือเปล่าคุณแม่คนนี้สวยนะ
สวยก็ไม่แน่ก็ไม่แน่เหมือนกันเพราะเห็นบอกว่าระแวกบ้านหลายคนก็โดนเหมือนกัน